ตำรวจเนี่ยมีการไล่กวดคนขับวินมอเตอร์ไซค
เพราะว่าไปเจอพิรุษนะครับขี่รถข้ามเขตแปลก
พอเรียกตรวจไม่ยอมหยุดแถมหนีอีกคราวนี้สุดท้ายครับ

สุดท้ายแล้วรถพุ่งเข้าไปในร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับคนในร้านก็งงนะครับ เนี่ยยังงงอยู่เลยนะพี่คน ที่นั่งอยู่ยังงง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแล้วตำรวจก็ไล่มาเนี่ยฮะ นะครับ ผู้ชายใส่เสื้อวินครับพุ่งเข้ามาในร้านนะครับแล้วก็หลบได้ทันเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายนะครับตามเข้ามาล็อกตัวล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปยังจุดที่เกิดเหตุครับซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบแปดแยกสิบอืมโอ้ ค่ะ พอตำรวจมาอืม ห้าเขตยานาวากรุงเทพม
คือตำรวจนั้นให้ข้อมูลบอกว่า
มาตั้งแต่สำโลงใต้จังหวัดสมุทรปราการ
จากสังเกตเห็นว่าเสื้อวินที่ชายคนดังกล่าวใส่

เจ้าหน้าที่นั้นจึงเรียกเพื่อขอตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ก็เลยขี่รถไล่ตามดังกล่าว
สุดท้ายก็เจอไอซ์หนึ่งกรัม